คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย

ในวงการบันเทิงของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือกันเยอะแยะแล้วก็หลากหลายช่องทาง
ก็ทนไม่ไหวจริงกับสถานการณ์โควิด๑๙
ที่มันระบาดหนักในตอนนี้นะคะก็เลยขอยื่นมือมาช่วยพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งช่องทาง
ล่าสุดตั้งโต๊ะแถลงเปิดโครงการเป็นโควิดต้องมีที่รักษานะคะโครงการเฉพาะกิจที่ทำร่วมกับองค์กร
ไม่มีที่รักษาพยาบาลไร้การดูแลจนนำไปสู่การสูญเสียนะคะ
ซึ่งแนวทางเบื้องต้นเนี่ยพี่นวัดบอกว่าให้ติดต่อผ่านทาง
แล้วก็ได้พยายามทุกช่องทางแล้วโดยจะต้องมีหลักฐานอยู่สองอย่างก็คือ
อย่างแรกต้องมีผลตรวจว่าเป็นโควิดสิบเก้านะคะอย่างที่สองคือ
ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาโดยยังคงอยู่ในที่พักซึ่งทางทีมงานค่ะ
ที่มีการได้รับการอบรมมาแล้วก็มีทั้งน้องน้ำน้องออย
และขอภาพนิ่งหรือวีดีโอเพื่อประเมินอาการตอนนี้มีเคสที่ส่งไปรักษาแล้ว
ยี่สิบห้า คนนะคะและจากนี้ตั้งเป้าไว้ที่วันละประมาณ ห้าสิบ คน
ต้องได้ที่รักษาโดยทั้งหมดนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดเลย
เพราะประสานให้สปสชดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว
ส่วนตัวเองยืนยันนะคะว่าไม่ขอรับบริจาคเงินแม้แต่บาทเดียว

เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยคนไทย
โครงการนี้นะคะไม่มีกำหนดจะดำเนินการไปเรื่อย

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นวัดด้วย
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องช่วยกันแล้วแหละ
สุดยอดนะอย่างหนึ่งดิฉันก็ช่วยพี่นวัดอยู่ตอนนี้
อุดหนุนน้ำพริกปลาสลิดพี่นวัดกับทองแกรน

จะได้มีทุนไปสนับสนุนในการช่วยเหลือคนอื่นต่อไป

นี่แหละค่ะอย่างที่รู้กันตอนนี้สถานการณ์โควิด
ใครที่จะสะดวกช่วยกันแบบไหนก็ช่วยกันไปนะคะ
แน่นอนว่าเรื่องราวในการช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต้องมีชื่อของพี่บุ๋มค่ะ
และสถานการณ์โควิดแบบนี้พี่บุ๋มบอกว่าไม่อยู่เฉยเหมือนกันนะคะ
ออกมาประกาศในนามขององค์กรทำดีค่ะ
คุณผู้ชมขาช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเลย
เห็นว่าตอนนี้เกิดปัญหาสำหรับคนไข้โควิด
ที่ได้รับการยืนยันนะว่าบางคนเนี่ยเออได้เตียงแล้ว
แต่ว่าไม่มีรถไปรับแล้วจะนั่งรถไปยังไง
พี่บุ๋มบอกว่าถ้าจะไปขึ้นรถสาธารณะเช่นแท็กซี่อะไรแบบนี้
กลายเป็นเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อใหญ่ไปอีกนะฮะ
บุ๋มและทีมงานองค์กรทำดีก็เลยอาสาเอางี้ดีกว่า
ส่งรถพยาบาลแรงดันลบค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่
เอาไปรับผู้ป่วยเพื่อไปส่งยังโรงพยาบาล
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ
พี่บุ๋มบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าพอเห็นข่าวคนป่วยเนี่ยวิ่งหาแท็กซี่ขึ้นรถพยาบาลนะฮะไปโรงพยาบาลเองอุ้ยไม่สบายใจค่ะอยากจะหาทางช่วยแต่ย้ำนะคะว่าคนที่ติดต่อมาของพี่บุ๋ม
ต้องได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลแล้วว่ามีเตียงนะ
เพราะว่าทางทีมงานของพี่บุ๋มเองไม่สามารถช่วยประสานหาเตียงได้
ตอนนี้คือมีแต่รถนะคะก็เลยขออาสาในการ
รับส่งผู้ป่วยให้ถึงมือหมอค่ะ

รถกู้ภัยในทีมน้องที่เป็นเอกชน
ที่ทำงานกันแบบมืออาชีพมานานแล้ว
แล้วก็รถเนี่ยมีมาตรฐานเป๊ะนะ
พอเขารู้โรงพยาบาลแล้วแต่เขาไม่ได้มีรถไหน
กล้าจะไปส่งรถส่วนตัวก็ไม่ไหวเพราะป่วยหรืออะไรก็ตาม

เราจัดส่งเรารับส่งให้ฟรี
แต่พี่แค่รู้สึกว่าณตอนนี้เราทำยังไงก็ตาม
ให้ลดการแพร่กระจายของเชื้อให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนที่ป่วยได้มากที่สุดค่ะ
คืออย่างตอนนี้ทีมงานของพี่บุ๋มเองเนี่ยมีอยู่สามคันนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็จะมีการทำต่อไปเรื่อยค่ะ
บที่ใช้ดัดแปลงจากรถมาเป็นรถพยาบาลนี่นะคะ
ก็เป็นรถพยาบาลความดันลบค่ะ
ใช้เงินเป็นหลักล้านนะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยนะ
ทีมงานพี่บุ๋มเองก็ใจสู้มากเลย
แล้วก็เห็นบอกว่าน้องก็ช่วยกันมาตั้งแต่ก่อนช่วงสงกราน

แล้วพี่บุ๋มก็บอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย

ซื้อผลไม้จากพ่อค้าแม่ค้าค่ะที่ตลาดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค้าขายกันยาก
รวมไปถึงอาหารต่างด้วยเอามาจัดตระก้ามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ส่งให้อีกแรงตามโรงพยาบาลเอางี้จำง่าย
พี่นวัดเนี่ยหาเตียงให้พี่บุ๋มเนี่ยมีรถให้
เดือดร้อนแบบไหนโทรไปกริ้งกร้างหรือว่าติดต่อไปตามที่อยู่ที่คุณพี่เขาบอกไป